คือเรื่องภาษามันก็พูดได้เป็นตุเป็นตะ
น้องคนนี้อยากจะให้ดูความสามารถของเด็กแค่สี่ขวบคุณชนะค่ะ
แต่ว่าพูดภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาได้อย่างคล่องแคล่วเป็นฟืนเป็นไฟน้ำไหลไฟดับเลย

คุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วเนี่ยถ้าบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้น้องใบตองแปลให้ฟังครับ
Daddy. How are you? ใช่เหรอไอ้แปล ให้แปลเขา อ๋อเหรอ สวัสดี สวัสดีครูเออ Good morning teacher เขาแปลว่าสวัสดีตอนเช้า sit down แปลว่านั่งลง

น้องเขามีสาระเขาคุยกับครูเขาเรื่องการวาดรูปนั่นนะ

ทั้งสำเนียงทั้งภาษาโอ้โหเรียกว่าชัดเจนนะคะ
คือน้องปุณภพน้ำจันทร์หรือน้องภูเขาอายุสี่ปีเองคุณผู้ชม
โอ้โหเรียกว่าพูดคล่องแคล่วจนผู้ใหญ่เองก็ต้องอึ้งเลยนะคะ คือเราก็ไปถามครอบครัวไง
เล่าให้ฟังบอกว่าน้องภูเขาได้รับการส่งเสริมจากครอบครัวตั้งแต่ยังไม่เข้าเรียนเลย
คุณป้าซึ่งเป็นคนที่ดูแลน้องภูเขามาตั้งแต่เด็กก็เฝ้าสังเกตพฤติกรรมน้องภูเขาเนี่ยชอบภาษาอังกฤษ
ก็เลยสอนท่องเอถึงแซ่บตั้งแต่อายุสามเดือน
แล้วก็ซ้อนคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
พร้อมทั้งมีบัตรคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีรูปการ์ตูนรูปสัตว์มาให้ดู
พอน้องภูเขาเริ่มโตขึ้นก็เลยซื้อแท็บเล็ตมาให้ดู
แล้วน้องภูเขาเขาก็เปิดดูแต่ภาษาอังกฤษนะ
ไม่เล่นเกมไม่อะไรไม่เหมือนคุณชนะ
ดูอะไรก็ไม่รู้นะดูอะไรที่มันเป็นสาระไง
สารคดงสารคดี ครับ ก็แล้วแต่ความชอบ
แต่ว่าน้องภูเขาเขาก็ดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษ
ดูการ์ตูนภาษาอังกฤษก็เลยทำให้ซึมซับ
แล้วก็พูดได้อย่างคล่องแคล่วทั้งสำเนียงด้วยนะคะ
ทั้งภาษาต่างก็เรียกว่าฝึกตั้งแต่เด็ก

อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าโตขึ้น

ถามน้องภูเขาว่าน้องภูเขาชื่ออะไรครับ

ใช่ ค่ะ ชื่อเมาเทน คุณนี่

ผมว่าคุณต้องเป็นคนเขียนแน่น้องใบตอง